ถ้าฟังแค่น้องปลื้มเอ๊ะอะไรนะคุ้น

วันนี้รุ่นพี่ผู้ชายเจ็ดคนนะครับ
ที่รุมทำร้ายน้องปลื้มเนี่ยเจอข้อหาหนักนะครับ
ขณะที่รุ่นพี่ผู้หญิงห้าคน

แต่ก็อ้างว่าไอ้ที่ทำไปเนี่ย
มันเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมรับน้อง

พลตำรวจโทษพักกระพงพงเพตรานะครับ

ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนหลังจากเข้าสอบปากคำ
รุ่นพี่สิบสองคนของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยี
ราชมงคลตะวันออกวิทยาเขตอุเทรนถวาย

แบ่งเป็นผู้ชายเจ็ดผู้หญิงห้า
เบื้องต้นทั้งหมดนะครับให้การรับสารภาพ
แต่อ้างว่าเป็นการกระทำในกิจกรรมรับน้อง
ก็ตำรวจก็บอกว่าผู้ต้องหามีสิทธิในการ

ร่วมกันทำร้ายร่างกายจนทำให้ผู้อื่นเสียชีวิต
ส่วนรุ่นพี่ผู้หญิงอีกห้าคนนะครับ
ถูกดำเนินคดีเรื่องของกฎหมาย
พรกฉุกเฉินแล้วก็พรบควบคุมโรคติดต่อ
รวมทั้งนักศึกษาที่ร่วมกิจกรรมนะครับ
ก็ถูกดำเนินคดีทั้งหมดในสองข้อหาเช่นเดียวกัน
ส่วนข้อหาบุกรุกเคหสถานในยามวิการ
บุกรุกอะไรคุณผู้ชมอาจจะสงสัย
คือมหาวิทยาลัยไม่ได้อนุญาตเลยฮะ

ตอนนี้มหาวิทยาลัยเขาก็พิจารณาอยู่
ว่าจะดำเนินการอย่างไร
ทั้งนี้หากพนักงานสอบสวนพบพยาหลักฐานเพิ่มเติม
ว่ามีบุคคลอื่นนะครับมีส่วนเกี่ยวข้อง

ก็จะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมทันทีนะครับ
เบื้องต้นจากการรวบรวมพยานหลักฐานพบว่า
วันเกิดเหตุครับรุ่นพี่ผู้หญิงห้าคนเนี่ย
คนนี้เธอแยกตัวไปทำกิจกรรมกับรุ่นน้อง

เป็นกิจกรรมรับน้องนี่แหละนะครับ
ซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับรุ่นพี่ผู้ชาย
ตำรวจยืนยันว่ามีพยานหลักฐานมากพอ
ที่จะเอาผิดได้ไม่ว่าจะเป็นการสอบปากคำนะฮะ
อาจารย์นักศึกษาพนักงานรักษาความปลอดภัย
แล้วก็หลักฐานจากภาพจากกล้องวงจรปิดนี่แหละครับ
อย่างไรก็ตามนะครับหลังการสอบปากคำ
และแจ้งข้อหาแล้วนะครับตำรวจก็ปล่อยตัวนะครับ
ให้กลุ่มรุ่นพี่เนี่ยกลับบ้านทั้งหมดนะครับ
จากเป็นการเข้ารับทราบข้อกล่าวหาตามหมายเรียก
ส่วนผลชนสูตรพลิกศพนะครับอย่างละเอียดเนี่ย
เดี๋ยวต้องต้องรออยู่ฮะนะครับต้องรออยู่
เพื่อจะเอามารวบรวมในสำนวนคดีเพราะว่ายังอยู่นะฮะ
คือโรงพยาบาลสองโรงพยาบาลเนี่ยเขาชันสูตรอยู่
โรงพยาบาลมหาราชที่นครราชศรีมา
และโรงพยาบาลหัวเฉียวครับ
กระบวนการทางกฎหมายก็ดำเนินต่อไปนะคะ
ไม่มีใครลืมนะคะสำหรับเหตุการณ์นี้นะคะ